มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่สุราธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางวันเมื่อวานนะคะ
คือพ่อบอกว่าทนไม่ไหวแล้วจริง
ลูกชายคนนี้อายุก็ตั้งสามสิบแล้ว
มาขอเงินพ่อเพื่อซื้อยาเสพติดพ่อไม่ให้
ทำร้ายร่างกายพ่อนะคะโอ้โหจนพ่อต้องไปหยิบปืนมา
พ่อบอกว่าตอนแรกเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่ลูก
ลูกก็วิ่งหนีไปแต่ลูกอะวิ่งย้อนกลับมา
ถือไม้ย้อนกลับมาจะมาทำร้ายพ่อครับ
แล้ววิ่งกลับมาคือตะโกนเลยว่าจะฆ่าให้ตายคือจะฆ่าพ่อ
ด้วยความที่พ่อถือปืนอยู่แล้วพ่อยิงใส่ลูก
ยิงเลยนะ ยิงใส่เลยลูกเสียชีวิตค่ะ
ช่วงกลางวันเมื่อวานนี้นะคะเป็นบ้านอยู่ในสวนปาม
ที่ตำบลกระเป๋าอำเภอคิริรัตนิคม
หน้าบ้านพบศพนายวสันอายุสามสิบปีค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองนะคะกระสุนกระจายเข้าหลายจุดเลยอะค่ะ
นี่นะคะก็นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่
คนก่อเหตุคือพ่อนะคะพ่อของผู้เสียชีวิตนายเสถียรอายุหกสิบ
หลังก่อเหตุก็ไปตามชาวบ้านมาช่วยลูกเพราะไม่รู้ว่าลูกเสียชีวิต
คิดว่าลูกแค่บาดเจ็บ แต่พ่อก็รีบมอบตัวกับเจ้าหน้าที่นะ
ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
คือตัวนายวสันต์ผู้ตายเนี่ยแยกไปอยู่อำเภอตาขุนหลายปีแล้ว
ครับก็ห่างจากบ้านเกิดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ประมาณสิบกิโล ไม่มีครอบครัวไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง
เสพยาเสพติดหนักมากคุณผู้ชม วันเกิดเหตุค่ะ
นางวารีอายุห้าสิบห้าปี ภรรยาของนายเสถียรก็คือตัวคุณพ่อที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เขาก็อยู่บ้านกันสองคนลูกชายมาขอเงิน
ขอเงินพ่อเจ็ดร้อยจะไปซื้อยาเสพติดแล้วมาขอทุกวันนะ
เจ็ดร้อยบ้างพันหนึ่งบ้างวันไหนไม่มีก็ไปยืมคนอื่นอะ
จนกลายเป็นหนี้เป็นสินกันอะ แต่พ่อกับแม่บอกไม่ให้อะไม่มีเงิน
โอ้โหบีบคอพ่อนะคะแล้วจะเอาพัดลมคว่างใส่นะคะ
ก็มีการเถียงกันนั่นแหละตัวพ่อก็ไปหยิบปืนจากในบ้าน
ตอนแรกแค่ยิงขู่คุณผู้ชมยิงขึ้นฟ้าไปนัดหนึ่ง
ครับตัวลูกชายก็วิ่งหนีไปสักพักลูกชายย้อนกลับมา
แต่ไม่ได้ย้อนกลับมาดีไม่ได้สำนึกอะไรเลยถือไม้เข้ามา
พ่อก็เลยตัดสินใจใช้ปืนยิงสวนไปนัดหนึ่งนะคะ

นายวสันลูกชายก็เลยเสียชีวิตค่ะที่ตรงนั้น
วันนี้เราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับคุณพ่อที่เป็นผู้ก่อเหตุน่ะนะคะ
คุณพ่อบอกว่าเป็นห่วงมากก็คือตัวนางวารี
ผู้ตายคือลูกชายคนก่อเหตุคือสามี อืม
แล้วนางวารีหลายโรครุมร้าว
โรคความดันโรคเก้าเบาหวานคือต้องมีคนดูแลใกล้ชิด
แต่จากเหตุการณ์นี้คือลูกชายถูกยิงตาย
แล้วตัวสามีก็คือคนที่เป็นพ่อนะ
ก็จะต้องติดคุกถูกดำเนินคดีติดคุก
ก็เหลือแค่นางวารีคนเดียวพ่อบอกเป็นห่วงมาก
เหตุการณ์นี้พ่อบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้านะ
ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าลูกหรืออะไร
เพราะว่าเหตุการณ์คือลูกถือไม้วิ่งพุ่งเข้ามาบอกจะฆ่าพ่อ
พ่อก็ยิงสวนไปพ่อบอกว่าพ่อแม่ทุกคนรักลูกหมดนั่นแหละ
พ่อบอกกับทีมข่าวของเราว่าให้พ่อเล่าเป็นปี
ก็ไม่จบพฤติกรรมของไอ้ลูกชายคนนี้
คือไม่ใช่แค่ทุบตีพ่อแม่นะคะมาไถเงินบ้างแหละสร้างหนี้สินเอาไว้บ้างแหละ
โอ้โหพ่อแม่ต้องตามล้างตามเช็ดนะคะ
พ่อบอกว่าก็พฤติกรรมของลูกมันเป็นแบบนี้แล้วจะทำยังไงได้ มันไม่ใช้แล้วกันโอ้พ่องเอาได้ทุบ ถุมใส่แบบนี้พ่องได้
แค่มือคือ นั่นเลยอะ พอถึงก็คือทำเรื่องเอาง่ายๆนะพอเฮ็ดหน้าก็คือเอาเลยพอเฮ็ดหน้าเอาเลย เฮ็ดหน้าพอนั่นคือ เขาจะหยิกเขาจะหลายทุกวัน หยิกพอคือว่า มันแบบนั้นคือเมื่อก็ว่าเขาไม่ได้จัดการเอง
ทุกสิ่งทุกอย่างในนั้นนะห้าว่าพอเนี่ยเป็นตัวคัด คัดเข้า คัดเส้นทางของเขาคัดความคิดของเขาอะไรไม่รู้
คือสงสารทุกไอ้เนี่ยตัวเนี้ยเพราะว่ามัน มันไม่รู้ที่ทำเพื่ออะไรในความรู้สึกคือ
คำว่าแม่ คำว่าแม่ที่ลุกทำต่อแม่ทำต่อพ่อเหมือนพ่อนี่ก็ลิได้ใช่ไหมเดินได้แต่แม่เดินไม่ได้อะ
ตัวนางวารีค่ะ ก็พูดทั้งน้ำตาเลยบอกว่าโอ้โหสามีเธอป้องกันตัว
ไม่ได้โอ้โหเป็นพ่อโหดร้ายฆ่าลูกหรืออะไรมันเป็นการป้องกันตัว
แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะว่าลูกชายคนนี้ตกเป็นธาตุยาเสพติดมาหลายปี
อาการหนักที่สุดก็คือหลังออกจากเรือนจำเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ขอเงินพ่อแม่ตลอด ขอครั้งหนึ่งก็เจ็ดร้อยถึงพันหนึ่งอะ
ไม่ใช่น้อยน้อยนะคะขอทุกวันแบบนี้นะคะ อุ้ยใครจะหามาให้ได้
โอ้โหขอทุกวันวันละเจ็ดร้อยบ้างพันหนึ่งบ้าง ครับ
ถ้าไม่ให้ก็เอาละทำร้ายร่างกายพ่อแม่ทำลายข้าวของ
ตัวนางวารีผู้เป็นแม่นะคะบอกเลยว่าโดนประจำเธอโดนประจำ
ลูกมาบีบคอบ้างทุบตีบ้างเธอเดินไม่ได้ไม่มีแรงจะหนี
แล้วก็ไม่มีเงินให้ด้วยก็เลยเชื่อว่าสามีก็คือพ่อ
ก็คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะนะทำไปคือไม่มีทางเลือกจริง
แล้วก็เป็นการป้องกันตัวด้วยนะคะ
ทำร้ายกัน เอาพัดลม ตี ก็บีบคอ แต่ขอข้ามาช่วย
บอกทุกวัน ขึ้นมาบังคับเอาตัง บังคับเอาตัง
แต่ต้องหาให้ทุกวัน วันไหนไม่มีก็ต้องยืม ก็ยืม
จ้ะอยู่มาทุกวัน เวลาได้ตังค์มาแล้ว
เราก็ต้องเอาไปชดใช้ที่ยืม คุณผู้ช่วยมา
พ่อรักลูกมากรักลูกทุกคน อดทน อย่ากันผ่าเล่ผ่านี่
นี่จะชกบ่อยพอถูกทำร้ายบ่อยแต่ก็คือไม่เคยแจ้งนาย
นี่ค่ะคุณแม่นะคะ

ชื่อว่าในพร้อมอายุเจ็ดสิบห้าปีเพื่อนบ้านบอกว่าโอ้ย
ชาวบ้านรู้พฤติกรรมของนายวสันกันทุกคน
รู้พฤติกรรมของผู้เสียชีวิตกันเนี่ยขอเงินพ่อแม่ซื้อยาเสพติด
ขอวันหนึ่งเป็นพันถ้าไม่มีให้ก็ทุบตีพ่อแม่ทำลายข้าวของเพื่อนบ้านบอกว่า
เอือมมากเอือมระอามากแต่ปัญหาคือชาวบ้านไม่มีใครกล้าไปยุ่ง
เพราะตัวนายวสันผู้เสียชีวิตคนนี้ก่อนหน้านี้ขู่ฆ่าขู่ทำร้ายชาวบ้านแบบ
ขู่เขาไปทั่ว วันเกิดเหตุก็เลยเชื่อว่าพ่อคงทนไม่ไหวจริง
เพราะว่าเมื่อห้าปีก่อน นายวสันต์ เคยฆ่าพี่ชายตัวเองค่ะ
ฆ่าพี่ชายตัวเองเหรอ ฆ่าพี่ชายตัวเองค่ะติดคุกมาแล้ว
พ้นโทษเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โทษออกมาก็ไม่หยุดยังโอ้โหติดยาเสพติดงอมแงม

ข้าวของบนเรือนบ้านช่องอะไรทุบเนียนหมด
ไป ไปรักษาแต่ว่าไปได้ไม่กี่วัน

พ่อแม่มันเป็นเป็นห่วงนี่แต่ลูกไม่ฟัง
แหลงไม่ควังเลยไม่รู้เรื่องเลย

มันก็บอกเลย ถ้ามันไม่เสียไม่พ่อกับแม่ ต้องเสียคน
คุณผู้ชมคะนางสาวประยูนอายุห้าสิบห้าปี
เธอบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยค่ะ
ตัวคุณพ่อที่ยิงลูกเนี่ยนะคะวิ่งไปบอกว่าช่วยมาดูลูกหน่อย
ทะเลาะกันเนี่ยยิงใส่ลูกลูกเจ็บคือพ่อไม่รู้ว่าลูกเสียชีวิต
ว่าแค่บาดเจ็บอะนะนางสาวประยูนก็ไปดู
นางสาวประยูนก็เลยเป็นคนแรกที่เห็นศพของนายวสันนี่นะคะ
พอไปถึงคือภาพมันสลดใจมาก คือเหมือนกับว่าก็ต้องแบบ
เอาผ้าห่มไปห่มให้นี่นะแล้วก็พยายามจะไปช่วยตัวนายวสันนะนะ
สุดท้ายถึงจะรู้ว่านายวสันต์คือที่นอนจมกองเลือดไม่ใช่แค่บาดเจ็บอะเสียชีวิตไปแล้ว
เห็นภาพก็คือ ตัวแม่ค่ะ แม่เห็นลูกโดนยิงคือพ่อเป็นคนยิง
แม่ก็ไม่รู้นะแม่ก็นั่งอยู่ใกล้ใกล้ศพของลูกแม่ก็เอาผ้ามาห่มให้ด้วยอะไรด้วยอะ ครับ
แม่ก็นึกว่าลูกแค่บาดเจ็บ นางสาวประยูนบอกว่าคือตอนนี้ สงสารทุกคนเลยในครอบครัวเนี้ย
ทั้งตัวพ่อทั้งตัวแม่ คือบ้านเนี้ยจริงแล้วมีลูกสามคนนะคะ
เป็นลูกชายแล้วนายวสันผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้อง
คนกลางคือถูกฆ่าตายเมื่อห้าปีก่อน คนโตเข้าบ้านพ่อแม่ไม่ได้
เพราะถ้าหากว่านายวสันรู้ก็จะเนี่ยเข้าไปทำลายข้าวของไปทำร้ายอะค่ะ
พี่เอามือเอามือแม่เขาไปจับที่ลูกแล้วบอกว่านี่ไงลูก
แล้วเขาก็บอกว่าไปดีนะลูก เขาบอกอย่างนี้ว่าไปดีนะลูก
เราเราได้จบสิ้นกันแล้วพ่อไม่อยากทำลูกหรอกอะไรเนี้ย
เขาบอกว่าพ่อไม่ไม่อยากจะทำถ้าเขาไม่ทำแม่อะไรอย่างนี้
พ่อเขาก็ร้องไห้ แต่พ่อเขาไม่คิดว่าลูกจะเสียนะ
ไม่เสียแต่ถ้าเขาไม่ทำเขาก็ตายนะพ่อก็ต้องตาย
คุณผู้ชมคะบ้านที่เกิดเหตุอยู่ในตำบลกระเป๋า
อำเภอคิรีรัฐนิคมจังหวัดสุราชธานีบ้านอยู่กลางสวนเลยนะคะ
ก็คือค่อนข้างจะห่างไกลบ้านผู้คนนะคะ ครับ
ก็มีบ้านสองหลังหลังแรกเป็นบ้านหลังเดิม
ก็เหมือนกับถูกทุบทำลายเสียหายอะก็เลยเชื่อว่าตัวนายวสันต์ผู้เสียชีวิตอะ
เคยทุบทำลายบ้านตัวเอง นี่นะคะก็ไปอยู่บ้านอีกหลังนึง อืม
อยู่ใกล้ใกล้กันนั่นแหละแต่หลังที่ไปอยู่ก็ยังสร้างไม่ค่อยเสร็จดีสักเท่าไหร่
อันนี้คือสภาพบ้านที่จุดเกิดเหตุนะคะ ตำรวจคีรีรัตน์นิคมดำเนินคดีพ่อนะคะ ครับ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคะคือตัวพ่อเขาก็ไม่ได้หลบหนี
ก็เลยปล่อยให้พ่อเนี่ยมาจัดงานศพลูกชายก่อนอืม
หลังจากนั้นก็คุมตัวเพื่อฝากขังนะคะพ่อก็ต้องสู้คดีเรื่องของการป้องกันตัวนะคะ